นี่ก็ยังอยู่บนกลางถนนนะคะมีบิ๊กไบท์กับมอเตอร์ไซค์
คือบิ๊กไบท์เนี่ยเขาขี่มามอเตอร์ไซค์ขี่ตามแล้วก็บีบแต่ปีนเป็นร้อยเมตร
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ชนท้ายบิ๊กไบค์แล้วลงมานะมอเตอร์ไซค์ต่อยบิ๊กไบค์ไปอีก
คุณผู้ชมงงไหมคะบิ๊กไบท์เองก็
มันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วทำไมจู่เนี่ยถึงมาต่อยบิ๊กไบท์เขา
บิ๊กไบท์เองเขาก็งงเหมือนกันค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยแหม
มีกล้องจากคนที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
มอเตอร์ไซค์บีบแตรตลอดเวลาเป็นร้อยเมตร

หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ก็ไปชนท้ายบิ๊กไบท์

มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าบิ๊กไบท์ปาดหน้า นักข่าวของเราค่ะ
เลยไปถามไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์คือคุณพีรภาส
ซึ่งคุณพีรภาษเป็นคนก้มเก็บโทรศัพท์มือถือของบิ๊กไบท์
เพราะว่าตอนที่โดนต่อยมือถือบิ๊กไบท์เขาร่วง

ตรงถนนบางกรวยไซน้อยที่นนทบุรีจะมุ่งหน้าเข้าบางบัวทองค่ะ
ทีนี้ตัวคุณพีรภาษณ์กับแฟนเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
แล้วบิ๊กไบท์ก็ขี่ตามคุณพีรภาษณ์มาเหมือนกัน
แล้วบิ๊กไบท์ก็แซงคุณพีรพัฒน์ไปเราก็เลยพยายามถามไงว่าเอ๊ะ
เพราะเราอยากรู้ไงว่าคุณพีรพัฒน์โดนหรือเปล่า

เขาแค่แซงผมปกติไม่ได้ปาดหน้าผม
ทีนี้พอมาเข้าถนนตรงจุดนี้
เอ้าบิ๊กไบท์ที่แซงหน้าผมไปเมื่อกี้โดนชนท้าย
เอารถเซเลยเอาแล้วมอเตอร์ไซค์เอาไปรัวหมัดใส่อุ้ย
หลายรอบเลยจนมือถือของบิ๊กไบท์ร่วงแตกเลย

เพราะว่ากลัวไงว่ารถที่ตามมาข้างหลังอาจจะมาเหยียบจะมาทับมือถือไปอีก

แป๊บนึงเนี่ยนะผู้ชายที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ที่ต่อยบิ๊กไบท์
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยจากจุดตรงนั้น

บิ๊กไบท์ที่โดนต่อยเนี่ยคือคุณ กรกฎใยแจ้งอายุสามสิบปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยขี่บิ๊กไบท์มาผมอะนะ ไม่รู้หรอก
คู่กรณีคือเขาอะไรยังไงแล้วเขาก็มาต่อยผมทำไมด้วยซ้ำ
แต่อายุน่าจะประมาณสักสามสิบวัยรุ่นรุ่นเดียวกับผมนี่แหละ
วันนั้นผมขี่รถมาปกติเลย
ผมไม่ได้ปาดหน้าแบบที่เขาหาว่าผมปาดหน้า
แล้วฝั่งรถมอเตอร์ไซค์เขาพยายามกระชากหมวกกันน็อกผม

แล้วก็รัวใส่ผมแบบไม่ยั้งเลย
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะกระชากบิ๊กไบท์ผมให้มันล้ม
ทีนี้มีพลเมืองดีมาช่วยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้เลยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ตอนทุ่มนึงเนี่ยนะทางฝั่ง บิ๊กไบท์น่ะ
ก็เลยตัดสินใจไม่เอากลัวเรื่องความปลอดภัย
เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจดีกว่า

เดี๋ยวรอให้ตำรวจนะคะตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ